ไปที่อีกหนึ่งความรักของนัทเทพหัสดินละกัน
ตอนนี้รักมันลบอกเนาะก็เลยไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
แฟนสาวแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไปนู่นเลยค่ะ
ซานฟรานซิสโกนะคะก็ไปทำการขอแต่งงานที่
ส่วนงานแต่งเนี่ยแหล่งข่าวเพื่อนสนิทเผยว่า
คาดน่าจะเป็นปลายปีนี้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ก็ทั้งคู่เนี่ยก็คบหาดูใจกันมาตั้งสามปีนะคะ
แล้วก็คุกเข่าขอแต่งงานกันทั้งคู่เนี่ยบ้านที่เป็นเรือนหอ

ชอบทำอะไรที่มันเป็นตามสเต็ปสร้างบ้านก่อนแล้วขอแฟนสาวแต่งงานนะคะ

ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระแสข่าวดราม่าตอนที่เขามาคบกันช่วงแรก
แต่เอาเป็นว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ทุกคนแหละ
คุณเชนเองก็มีแฟนใหม่แล้วเป็นคุณแพร่มีความหวานแฮปปี้เช่นเดียวกัน
ส่วนคุณนัทเทพก็มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นงานแต่งนั่นเองนะคะ
อดใจรอกันสักครู่จะได้ชมความหวานกันอย่างแน่นอนค่ะ
ปลายปีใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ปลายปีปลายปี